สนับสนุนโดยปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกรต้องปุ๋ยตรากระต่ายชัวร์เด้
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้
ง่าย
มีนิทานอนมนานกาเลปูนิ่มขาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
เอามือไปจับมันก็งับทันทีอะทันทีไหมล่ะครับเนี่ย
ร้องเพลงปูก็ต้องมาดูปูกันสิครับ

ของคุณวินัยอำมานิติกุล
ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลแจ๊บิลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูนครับ
ซึ่งคุณวินัยเนี่ยเขาได้ยึดอาชีพเลี้ยงปูนิ่มมากว่า สามสิบ ปีแล้วครับ
คุณวินัยเล่าให้เกษตรทำเงินฟังว่าการเลี้ยงปูนิ่ม
เริ่มจากการรับซื้อปูดำขนาดเล็กและขนาดกลางนำมาลงกล่องเลี้ยงในบ่อ
ซึ่งเขาเลี้ยงอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน กล่อง โดยจะให้อาหารเนี่ย สาม วันต่อครั้งครับ
เลี้ยงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน ปูนิ่มก็จะเริ่มลอกคราบ ช่วงนี้นี่แหละครับ
ต้องเร่งเก็บเพราะหากปล่อยนานเกินสี่ชั่วโมงปูนิ่มจะแข็งตัวกลายเป็นปูดำทันที
หลังจากที่เก็บปูนิ่มแล้วนะครับก็จะนำมาแพ็คและแช่แข็ง
แพ็คเนี่ยจะมีสี่ถึงห้าตัว
ขายในราคาแพ็คละ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย บาท โดยส่งขายให้กับตลาดใกล้บ้านวันละ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัม
นอกจากปูนิ่มแล้วนะครับคุณวินัยเขายังขายปูไข่กิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทอีกด้วย
ก็ทำให้เขามีรายได้วันละไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหกพัน บาทเลยทีเดียว
ว้าวว้าวที่แห่ง
จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ